ทิ้งอยู่ข้างเมนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรนะคะ
เรื่องนี้ทางทางท่านเจ้าอาวาสวัดคลองส่งน้ำ
ก็คือพระอธิการนัทธวุฒิสิริปัญโยก็เปิดเผย
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณตอนเย็นน่ะ
โมงยี่สิบของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราที่ผ่านมานี่แหละ
คนร้ายเนี่ยฉวยโอกาสตอนที่ท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็พระลูกวัดทั้งหมดสี่รูปก็กำลังสวดพระอภิษฐรรมศพ
อยู่ที่สาราสองสาราสองเนี่ยนะคะอยู่ตรงข้าม
ตรงข้ามกับสาราแปดสิบสี่พันศาอยู่ห่างกันประมาณสามสิบเมตร
เท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมแล้วคนร้ายเขามาก่อเหตุ
ขออภัยชื่อสาราคือสารามหามงคลแปดสิบสามพันศานะ
คือสาราตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีประตู
เพราะอะไรถึงไม่มีประตูเวลาญาติโยมจะมาทำบุญ
เขาก็จะมาทำบุญได้ง่ายทำบุญพระประจำวันเกิด
ใส่ตู้หยอดบริจาคค่าน้ำค่าไฟ

แล้วคนร้ายเนี่ยก็ตัวผอมผมสั้นหน่อย
เดินเข้ามาปลดโซ่ปลดกุญแจ
ที่ป้องกันตู้รับบริจาคน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วก็ยกออกไปเลย
แต่ทีนี้ตู้นี้ค่ะคนร้ายมันเปิดเอาเงินข้างในไม่ได้
ดูที่ตู้เนี่ยจริงมันมีรอยของแข็งทุบนะ
ข้างในเนี่ยมีเงินประมาณห้าร้อยบาท
พอมันพยายามที่จะทุบพยายามจะเปิดเปิดไม่ได้
ก็เลยเอาตู้ไปทิ้งที่หลังเมนข้างกำแพงวัดนั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นยี่สิบเจ็ดมกราใช่ไหม
พอมากลางดึก ยี่สิบแปด มกราวันรุ่งขึ้นคุณผู้ชม

แต่รอบนี้มาเจอกับพระลูกวัด
มันก็เลยตกใจค่ะปีนกำแพงวัดวิ่งหนีไป
แล้วพอมาวันที่ยี่สิบเก้ามกราเนี่ย

เห่าดังรับเป็นทอดเลยประมาณห้านาที

แล้วพระทุกรูปเนี่ยก็กำลังจำวัดคือนอนแล้ว

พอให้ช่างมาเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือไอ้โจรนี่แหละที่มา
แล้วทำให้หมามันเห่าเป็นทอดอยู่ห้านาทีนี่แหละค่ะ
ก็คาดว่าคงจะแอบเข้ามาเพื่อเปิดเอาเงินด้านในไง
แต่ว่าหมาหมาที่อยู่ที่วัดเนี่ยมันก็เห่า

ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะวัดแห่งนี้ถูกโจรกรรม
โดนขโมยตู้บริจาคไปสามสิบกว่าครั้งจับผู้ก่อเหตุได้ไม่กี่ครั้ง
ก็พยายามหาวิธีการป้องกันเอาติดกล้องวงจรปิดรอบพื้นที่ธรณีสงฆ์
ประมาณสักหกสิบตัวเปลี่ยนตู้บริจาคเป็นเหล็กทั้งหมดก็แล้ว
ก้อนหินขนาดใหญ่เข้าไปข้างในเพื่อเพิ่มน้ำหนัก
ไม่ให้คนร้ายยกตู้ไปได้ก็แล้วเงินในตู้มีไม่เยอะ
แต่ว่าเป็นจิตศรัทธาที่ญาติโยมบริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัด
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ฝากไปถึงคนร้ายนะ
ถ้าเกิดว่าโยมเดือดร้อนจริงโยมไม่ต้องขโมย
โยมเข้ามาหาอัตมาดีมาบอกดีก็ได้
เพราะว่าที่วัดก็มีงานให้ทำเยอะแยะมีข้าวให้กิน
จะได้ไม่ต้องมางัดตู้บริจาคให้กลายเป็นบาปติดตัวนโยม
อันนี้พระอาจารย์ฝากบอกนะคะ
เบื้องต้นเนี่ย ก็ถามเจ้าอาวาส
ท่านเจ้าอาวาสคะแล้วอย่างนี้นี่มีหลักฐานชัดเลย
ท่านแจ้งความไหมคะท่านบอกว่าไม่ได้แจ้งความหรอก
เพราะว่าครั้งนี้ความเสียหายไม่มาก
แต่ก็อยากฝากไปถึงสพโพกลางอำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
ให้ช่วยจัดสายตรวจเข้ามาในพื้นที่วัดให้บ่อยหน่อย
อย่างน้อยจะได้เป็นการปรามคนร้ายให้ไม่กล้าก่อเหตุอีกนะคะ